ฝอหล่อ มาก แล้ว หนูมีผัวแล้วเหรอโอเคค่ะ

พี่อยากรู้ว่าแบบ เวลาเวลาเรามีความรักเนี้ย

คือหลาย ๆ คนอาจจะมองเหมือนว่า เอ้ยติช่าเป็นคนแบบว่า
แซบอาจจะรัก สนุกอะไรอย่าง เงี้ยอาจจะเออมีเออflirt อะไรหรือ เปล่า

You แบบว่าเบื่อใครก็ทิ้งไปอย่างนี้หรือเปล่า
ที่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยทุกทุกความสัมพันธ์เนี่ย

แต่พี่อ๊อฟ ชอบอันหนึ่งที่ที่ติช่าเคยพูดนะบอกว่าแบบจริง และ

นแบบงานดีแบบนี้กลัวมั้งไหมคะเวลาเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้
กลัวมั้งไหมมีความกังวลอะไรในใจไหม
หนูคือหนูอะจะกลัวตัวเอง

ไม่ใช่ยิ้มเลยอะ

ไม่คือคือฉันเป็นคนที่พูดตรงๆมากว่า

มันต้องมีเดทบอกว่าเราจะมาเจอกันวันนี้นะ

หนูเป็นคนค่อนข้าง communicate clear ว่า

หนูก็เลยแบบว่าโอเครอมากสุดคือตรงนี้

คนที่มีอะไรคุยกันแบบด้วยเหตุผลตรงๆอะไรอย่างงี้จะ

แต่สำหรับแขบางทีแขก็มองกลับไปแล้วแบบ

มีความรู้สึกว่าเออเราโชคร้ายหรือเปล่า

แล้วพอยิ่งเจอโควิดอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาว่าแบบมัน

เห็นแขแบบ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องผู้ชาย

แขกลองแนะนำหน่อยดิว่าสมมติว่าแบบมันจะมีมันจะ
มีคู่ที่เป็นแบบเหมือนคู่ของแขอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ อยู่กันมานาน

ก็ใช้เวลาแบบสถานที่ต่างกัน

สิ่งที่จะยึดให้เราแบบ ให้เราอยู่ด้วยกัน ได้อะมัน คืออะไรอยู่ด้วยกันได้ คืออะไร
เราโอเคไหมเราจะไปต่อไหม

ใช่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเราจะเอาไหวไหมเราจะแยกหรือว่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งต่างฝ่ายก็ พี่หญิง เออไม่ชอบสายตา เอาอย่าไปมองเขาอย่า ไปมอง เขาอ่า อ่าอ่า อะ ไม่ต้องมอง พี่ซึ่งต่างฝ่ายก็ ต่างแบบโอเคเข้าใจแล้วก็รับ
รู้ว่าอะโอเคมันเป็นแบบนี้นะแล้วเราจะแบบเอ้ยเราจะพยายามไปด้วยกันแบบนี้นะ
แต่ช่วงนี้คือมันติดแค่ช่วงโควิดเฉยๆ
แขกกลับบ้านไม่ได้เขาก็มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

สิ่งที่จะทำให้รักษาความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดคือความเข้าใจ

เพราะบางคู่อาจจะกลัวกับการที่ต้องมาคุยกันเล็กน้อย
อันนี้คือคุยทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบอะไรต่างๆ เราคุยกันทุก เรื่อง ใช่ จัดจานยานวิภา